อากาศก็ดีดีมีหมอกบางดอกกะหล่ำก็สวยเดี๋ยวมาช่วยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้หน้าหนาวแล้วไงคะดิฉันก็เลยใส่ชุดเด็กดอยขึ้นมาบนดอย
เพื่อที่จะมาเก็บพืชผลทางการเกษตรแบบนี้แล้วก็มารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อากาศแปรปรวนมาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
แม้ว่าบางพื้นที่จะอากาศกำลังสบายแต่ก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อย
เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนฉบับที่หนึ่ง
เรื่องสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ขณะที่ภาคใต้นั้นก็มีฝนตกเกิดขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นตรวจสอบจากโมเดลอากาศแล้วค่ะ
คุณผู้ชมเราก็จะเริ่มเห็นสภาพอากาศ
ที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ

ตั้งแต่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างลงไปถึงภาคใต้เนี่ย

โดยเฉพาะบริเวณทางชุมพรสุราชธานีไล่ลงไปจนถึงนราธิวาส
ก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากฝนตก
ส่วนภาคเหนือภาคอีสานนั้นมีฝนเบาค่ะ
ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ
เช่นเดียวกันกับภาคกลางภาคตะวันออก

แต่ว่าบางพื้นที่นั้นอาจจะมีฝนลงมาบ้างนะคะ
โดยเฉพาะแถบจังหวัดจันทบุรีและตราด
ยังคงเป็นพื้นที่ที่ได้รับฝนชุ่มฉ่ำ
มรสุมตะวันออกเชียงเหนือด้วยนะคะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน

ประมาณร้อยละหกสิบถึงร้อยละสี่สิบนะคะของพื้นที่
ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้น
จะมีโอกาสเกิดมากกว่าฝั่งอันดามัน

แต่ก็ระวังเรื่องของสภาพอากาศเล็กน้อย

แต่ว่ามันมีมวลอากาศเย็นจากจีน

ยังไงเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยค่ะ

ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ